เป็นคลิปที่อยู่ในโลกโซเชียล
ชายคนหนึ่งขี่บิ๊กไบท์มาแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนท้ายนะครับ
ผู้ชายไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ
แล้วก็มาจอดรถอยู่ในลักษณะมึนเมาอยู่หน้าป้อมจราจรแยกสาราแดงทุ่งมหาเมฆ
จากนั้นเนี่ยโอ้โหด่าทอด่ากราดตำรวจที่อยู่ในป้อมนะฮะชูนิ้วกลางให้
ผมหุบมือแทบไม่ทัน
ไม่ใช่การเป็นชมว่าเยี่ยมนะไม่ใช่คำว่าเยี่ยมแบบนี้นะ
ไม่ใช่นิ้วโป้งไม่ใช่นิ้วชี้ไม่ใช่นิ้วนางไม่ใช่นิ้วก้อย

เป็นนิ้วกลางชูให้ตำรวจนะฮะและด่าทอตำรวจในป้อมจราจร
จากนั้นลงจากบิ๊กไบท์เดินมาด่าตำรวจอีก
โอ้โหสิงสารสัตว์เยอะเลยแล้วก็เหมือนลักษณะโทรหาเพื่อนเนี่ยนะฮะ
โทรหาเพื่อนบอกว่าเนี่ยฉันกำลังโดนเรื่องถูกจับอยู่
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ นี่เบิ้ลเครื่องด้วยให้เป็น

อยากบิดเครื่องแล้วครับ

คนที่อยู่ด้านหลังซึ่งเป็นผู้หญิงนี่ก็พยายามนะ

และไม่ใช่มีแค่คลิปนี้คลิปเดียวเป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบบว่าลงจากรถมานะครับ
แล้วก็เหมือนเขาโทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่งแล้วก็บอกกับคนในสายบอกเนี่ยถูก
จับเมาไม่ขับรถไม่ใช่ไม่ขับรถเมาไม่สวมหมวกยอมรับเมา
แต่ยังไงช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ด่าตำรวจไปด้วยนะครับ
มึงกูอะไรอย่างนี้นะครับกับตำรวจเลยนะฮะแล้วก็กลายเป็นภาพที่
เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับปรากฏว่าตอนนี้มีการทราบชื่อแล้วนะฮะ
ว่าผู้ที่อยู่ในคลิปนี้ก็คือนายเมคินอายุวัฒนมงคลนะครับ
สวมหมวกนิรภัยทั้งคนขับและคนซ้อนท้าย
อีกทั้งยังทำพฤติกรรมท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เหตุการณ์นี้ตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆ

นำตัวมาที่สถานีตำรวจเพื่อคุมขังชั่วคราว

แล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กในขณะที่มือก็ยังถือบุหรี่อยู่
พร้อมเขียนบรรยายว่าชีวิตนี้ไม่เคยติดคุกแต่ต้องมี
ต่อมาพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายเมคินมาสอบถาม

ฐานขับขี่รถขณะเมาสุรา
และอนุญาตให้ประกันตัวไปด้วยเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
หลังจากนั้นนะฮะพันธ์ตำรวจเอกอัครวุฒานีรัฐ
ภูมิกับการสถานีตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆ

ก็ระบุว่าจะเรียกนายเมคินมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม
เติมอีกสองข้อหาคือดูหมินเจ้าพนักงาน
และขับขี่รถไม่สวมหมวกนิรภัย
ครับ ร้อยเวรสอบสวนที่รับตัวไว้ก็แจ้งเฉพาะข้อหา
เมาสุราเท่านั้นนะครับ ซึ่งความจริงแล้วถ้า
ว่าก่อนถูกจับกลุ่มมีพฤติการอย่างไร
แล้วก็มีการท้าทายหรือดูหมินหรือว่ากระทำลักษณะดูหมินเจ้าพนักงาน
ก็คงจะต้องแจ้งข้อหาด้วยนะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ผมได้สั่งการไปแล้วว่า

ซึ่งอยู่ระหว่างปล่อยชั่วคราวตามกฎหมายเนี่ยนะครับ
ให้มาพบเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อนะครับ
คือตำรวจก็บอกว่าในวันเกิดเหตุนะครับ
ดาบตำรวจซึ่งอยู่ป้อมจราจร
เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้
เพื่อเป็นหลักฐานแต่ไม่ได้ลงมาจับกลุ่มแม้แต่อย่างใด
จากกำลังปฏิบัติหน้าที่ควบคุมสัญญาณไฟจราจรเพียงลำพัง
อีกทั้งยังเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่ต้องเร่งระบายรถให้กับพี่น้องประชาชน
ตัดสินใจประสานให้ทางเจ้าหน้าที่สายตรวจมารับตัวของนายคนนี้
พบว่าสูงถึง สองร้อยสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาขับขี่ยานพานะขณะมึนสุรา
ก่อนที่จะควบคุมตัวไปในห้องควบคุมผู้ต้องหา
แล้วก็จากนั้นทางญาติก็ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งหมื่นบาท

และนี่แหละครับเจ้าหน้าที่ก็เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะครับก็อีก สอง ข้อหาคือดูหมิ่นเจ้าพนักงาน แล้วก็ขับขี่รถไม่
สวมหมวกนิรภัยด้วยนะครับ ทางด้านของเหตุการณ์นี้นะครับมีการกล่าวชื่นชม ดาบตำรวจประวิทย์บุญมาสูงส่งสูงส่ง
ผู้บังคับหมู่งานจราจรที่ควบคุมสถานการณ์ในวันนั้นได้
ไม่ให้เหตุการณ์บานปลายแล้วก็ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนผู้ชายที่ขี่บิ๊กไบท์ใส่เสื้อดำเมื่อสักครู่นี้

ประวัติของนายเมคินเป็นนักกีฬาเพาะกาย
เคยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเพาะกายในระดับประเทศ
แล้วก็ยังเป็นอดีตนักแสดงในภาพยนตร์วาบวิว
ติดเรทสิบแปดบวกอีกด้วยนะครับ
ลงแข่งขันงานกีฬาแห่งชาติเมื่อปี๕๓ด้วยนะ
สำหรับพ่อกายนะไม่ใช่งานบ้าบิวนะ